พระพรมเมธีและพระพรหมสิต
ที่ไปเกี่ยวข้องกับคดีทุจริตเงินทอนวัดเนี่ยนะคะ

ตามกระบวนการทางกฎหมายว่าไม่ผิด
ก็จะสามารถกลับมาดำรงตำแหน่งได้
แต่ว่าตอนนี้พ้นจากตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังจากเมื่อวานนี้เกิดกรณีที่ตำรวจนำหมายจับ
สารอาญารัชดาบุกเข้าไปตรวจค้นนะคะ
แล้วก็เชิญตัวพระเถระชั้นผู้ใหญ่หลายรูปเลยค่ะเช่นพระพรหมดิโลกเจ้าอาวาสวัดสามพระยาวรวิหารพระพรหมสิทธิ์เจ้าอาวาสวัดสะเกตราชวรมหาวิหารพระเมธี

เกี่ยวกับการทุจริตเงินทอนวัด
ล่าสุดนะคะพระพรมมุณีเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชท่านเปิดเผยค่ะว่า
สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ทรงมีพระบัญชานะคะให้กรรมการมหาเถรสมาคมพ้นจากตำแหน่งสามรูปค่ะ
ประกอบด้วยพระพรมดิหลกเจ้าอาวาสวัดสามพระยาและเจ้าคณะกรุงเทพมหานครค่ะ
พระพรหมเมธี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศาราม
และพระพรหมสิตเจ้าอาวาสวัดสะเกดนะคะสามรูปนี้ค่ะ
ซึ่งก็ให้เป็นไปตามที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติประมวลผลเสนอไปนะคะ
ซึ่งคำสั่งนี้ทำให้พ้นจากตำแหน่งไปก่อนอย่างที่บอกล่ะค่ะ
ถ้าพระทั้งสามรูปพิสูจน์ตนเองได้ตามกระบวนการทางกฎหมาย
ว่าสุดท้ายแล้วไม่มีความผิดก็จะสามารถกลับมาดำรงตำแหน่งกรรมการมหาเถรสมาคมได้อีก
ครับด้านพระมหาภัยวันวัดสร้อยทองค่ะ
ท่านก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้นะคะท่านก็บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้
ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยในสังคมไทยนะคุณภาคภูมิ
แต่พอเกิดขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับว่ามันสร้างความสั่นสะเทือนให้กับวงการพระพุทธศาสนาและพระสงฆ์จริงๆ
ยังไงฮะ ส่วนตัวท่านมองว่าปัญหาในคณะสงฆ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะมันเหมือนถูกทิ้งไว้ นานละมันเรื้อรัง อืม
ครับแล้วก็ไม่มีใครกล้าไปแตะไม่มีใครกล้าไปแก้อืม
ถ้าจะมองกันให้ดีเนี่ยจะเห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างตำรวจกับพระสงฆ์เมื่อวานนี้
เป็นปรากฏการณ์ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงปรับปรุงวงการพระสงฆ์ให้ดีขึ้นสะอาดขึ้นโปร่งใสขึ้น
แต่อีกมุมหนึ่งก็ยอมรับว่ามันก่อให้เกิดวิกฤตความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อพระพุทธศาสนาและพระสงฆ์เช่นเดียวกันนะคะ ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์จับพระ
ที่เป็นพระผู้ใหญ่นะสึกเนี่ยในในมุมหนึ่งเราก็ต้องยอมรับอะมันก็มันก็ทำให้เกิดวิกฤตการณ์ทางศรัทธาได้เช่น คนในสังคมเนี่ยก็จะมองพระในแง่ลบยิ่งขึ้นไปอีก
โดยเฉพาะคนที่มีทัศนคติอันอันไม่ดีต่อสถาบัน พระสงฆ์อยู่แล้วเนี่ยก็จะทำให้เสื่อมศรัทธามากขึ้นเข้าไปอีก
หรือโจทย์จันทร์คณะสงฆ์ในทางที่ที่เสียหายยิ่งขึ้นไปอีก
แต่ถ้าเรามองให้ดีเนี่ยจริงปรากฏการณ์นี้มันให้อะไรหลายอย่างมาก
ในมุมหนึ่งคณะสงฆ์ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่ง
เราจะเห็นว่าคณะสงฆ์กำลังจะถูกเปลี่ยนแปลง
อย่างน้อยก็ปรับปรุงไปในทางที่จะดีขึ้นสะอาดขึ้น โปร่งใสขึ้นอะไรแบบนี้
อันนี้เราอาจจะมามองว่าอันนี้แหละคือข้อดีของมัน
คือมุมมองที่เราที่เราควรจะต้องได้จากเรื่องนี้
แม้แต่ตัวของญาติโยมเองที่เป็นชาวบ้าน
ก็ควรจะต้องมาทบทวนบทบาทและหน้าที่ของตัวเองว่า
ทีนี้เราจะทำยังไงเมื่อสถาบันสงฆ์ส่วนหนึ่ง
อาจจะอาจจะเป็นที่พึ่งพิงไม่ได้แล้วอาจจะเป็นที่พึ่งพาไม่ได้แล้ว
ในฐานะที่เป็นหนึ่งในพุทธบริษัทที่พุทธเจ้าฝากพระศาสนาไว้

หรือทำงานเพื่อศาสนาโดยที่ไม่ฝากเรื่องเหล่านี้ไว้กับพระสงฆ์อย่างเดียว
ส่วนนักข่าวของเราก็ถามท่านเพิ่มเติมนะคะ
สำหรับกรณีที่สมเด็จพระสังฆราชทรงมีพระบัญชาให้พระสามรูปนั้น
จากการเป็นกรรมการมหาเทรสมาคมพระมหาภัยวัน
ท่านก็มองว่าอาจมีผลกระทบในระยะสั้นเท่านั้นนะคะ
เนื่องจากว่าพระชั้นผู้ใหญ่ที่ถูกปลดออกไป
ก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่ยังค้างคาอยู่
แต่ถ้ามองระยะยาวก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
เพราะยังไงก็ตามก็ต้องมีการแต่งตั้งพระราชาคณะรูปอื่น
ขึ้นมาทดแทนแล้วก็ทำงานต่อจากตำแหน่งที่ว่างอยู่อยู่แล้วนะคะ
ครับ เรื่องในวงการส่งนะฮะ